วันนี้รองผบตรนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาแถลงความคืบหน้าคดีของแอมไซยาไนด์ ครับ
ถ้าจำได้บิ๊กโจ๊กบอกว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะได้ผลการตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินหมุนเวียนเจ็ดสิบแปดล้านที่อยู่ในบัญชีแอม
วันนี้บิ๊กโจ๊กแถลงแล้ว รวมถึงมีการแถลงกรณีเรื่องของรองออฟอดีตสามีตำรวจของแอมที่มารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันทำลายพยานหลักฐานด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะบิ๊กโจ๊กบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีการเชิญตัวรองออฟมาแจ้งข้อกล่าวหาทำลายหลักฐานเพิ่มเติม แล้วก็สอบปากคำพยานในคดีเพิ่มอีก เจ็ด คนนะคะ
ซึ่งก็ยังคงให้การไม่ตรงกับที่แอมกล่าวอ้าง แต่ตำรวจบอกว่าจะนำหลักฐานและคำให้การทั้งหมดมารวบรวมอีกครั้ง
น่าจะสามารถรวบรวมส่งให้อายการพิจารณาสำนวนได้ภายในการฝากขังผลัดที่สามค่ะ
ซึ่งคดีนี้ต้องบอกว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันของกองปราบรามและตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ที่ทำให้คดีมีหลักฐานที่ละเอียดแล้วก็รัดกลุ่มนะคะ
คนก็ถามว่าแล้วเรื่องเส้นทางการเงิน เจ็ดสิบแปด ล้านเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
โจ๊กบอกว่าก็ได้ข้อมูลจากธนาคารทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบบัญชีแล้วแหละ
ปรากฏว่าเงินเนี่ยนะคะมันเข้าแล้วมันก็ออกไปเว็บไซต์พนันออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ

บัญชีเจ็ดสิบแปดล้านบาทเข้าและออกเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมด
คนเราจะมีบัญชีถึง๑๘๐บัญชีเลยเหรอเนี่ย
และเข้าบัญชีม้าด้วยค่ะพี่อุ๋ย
เขาบอกว่าแอมเนี่ยเล่นพนันออนไลน์เป็นกลุ่ม
นี่ไงความต้องการใช้เงินของแอมมันอยู่ตรงนี้ติดพนันนี่ไง
แล้วมีเงินของผู้ตายบางคนถูกโอนเข้าบัญชีแอมด้วย
ผู้สื่อข่าวเลยถามเลยว่า แล้วเงินจำนวนนี้เนี่ย
เกี่ยวข้องกับรองออฟอดีตสามีตำรวจของแอมไหม
โจ๊กบอกว่าณตอนนี้นะยังไม่พบความเชื่อมโยง

แต่เดี๋ยวจะมีการขยายผลเรื่องเว็บไซต์พนันออนไลน์ต่อด้วยค่ะ
ถ้าใครเอี่ยวโดนดำเนินคดีทั้งหมดแน่
ก็เล่นการพนันก็ติดไปโอนไปติดไปโอนไปนะ ก็ก็จับปะหน้าแปะหลังปะหน้าแปะหลังนะก็พวกนี้ก็เล่นเล่นกันทุกวันน่ะนะเล่นกันเสียเป็นล้าน เล่นกันเสียวันละเป็นล้าน นะครับ

เส้นทางการเงินเข้าและออกนะครับเอ่อเราได้หมดแล้วนะครับ
ในส่วนที่ออกไปเป็นบัญชีม้าทั้งหมด
กำลังไล่ต่อว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง นะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีในเรื่องของเว็บพนันอีก

วันนี้โยงไปถึงใครก็ดำเนินคดีหมด

ที่ตายไปเพราะว่าอดีตสามีก็เคยใช้ร่วมกับยาเสพติดเหมือนกันอันนี้บิ๊กโจ๊กยืนยันเลยนะคะว่า
สายนายของแอมเนี่ยไม่ได้มาจากแด้อย่างแน่นอนแล้วก็ย้ำด้วยว่าสายนายไปผสมกับยาเสพติดหรือผสมกับอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น
เพราะสายนายตัวของมันเองคือยาพิษผสมกับอะไรก็คือตายทั้งนั้นแหละตอนนี้เรื่องที่มาสายนายใกล้จะได้คำตอบแล้วค่ะ
เพราะมีการตรวจสอบโรงงานกว่าเจ็ดร้อยโรงงานตอนนี้คัดเหลือแค่สิบกว่าโรงงานแล้ว
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับคนใกล้ชิดแอมเพิ่มเติมด้วย
ส่วนพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุกว่าสี่ร้อยชิ้นเนี่ย
ตรวจสอบกันหมดแล้วซึ่งผลก็ถือว่าสอดคล้องกัน
และทั้งหมดจะถูกรวมในสำนวน พรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะเข้าไปสอบปากคำ
เพิ่มเติมที่ทันทะสถานหญิงกลางตอนบ่ายสามโมงนะคะ ครับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแอมจะให้ทนายก็คือทนายพัฒน์
มาร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วยหรือเปล่าค่ะ